เมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่มเกิดเหตุยิงกันค่ะ
เป็นสมาชิกนะคะของอบตชักปืนจุดสามแปดยิงสี่นัดกับหนุ่มขับรถส่งของ
ที่เขาบอกว่ามามีชู้สาวกับภรรยาของเขา
ด้วยความแค้นเจอคาหนังคาเขาก็เลยยิงเอาซะเลย
เจ้าตัวบอกนะคะว่าลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้ไปดูคดีนี้กันค่ะ
นี่คือนาทีตำรวจควบคุมตัวนายมรมัติผาดไทยสงฆ์หรือในอัดอายุ สี่สิบแปด ปี
เป็นสมาชิกอบตบ้านแวงอำเภอพุทธไทยสงศ์จังหวัดบุรีรำ
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังก่อเหตุใช้ทูตมรณะจุดสามแปด
จ่อยิงนายวุฒิพัฒน์กาทองหรือนายแจ๊คอายุสามสิบหกปี
หนุ่มขับรถส่งของที่แอบมาเป็นกิ๊กกับภรรยาของตนเองจนถึงแก่ความตาย
เหตุการณ์นี้สุดท้ายนายอัดหยิบยื่นความตายให้

เกิดขึ้นสองทุ่มของวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม
ตำรวจสพพุทธไทยสงฆ์รุดไปตรวจสอบเหตุยิงกัน
บนถนนหน้าองค์การบริหารส่วนตะบนบ้านแวงอำเภอพุทธไทยสงฆ์
พบร่างของในแจ๊คถูกยิงร่างพลุน
ลูกกระสุนจุดสามแปดเจาะกกหูอกซ้ายและแขนซ้ายสี่นัดเลือดแดงฉาน
มีนางสุกัญญาผาดไทยสงศ์อายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นภรรยาของในอัดยืนร้องไห้อยู่ใกล้กัน
และตรงนั้นมีรถกระบาดตู้ทึบของผู้ตายจอดอยู่
โดยมีเพื่อนของผู้ตายนั่งมาด้วยยืนตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน
ระล่ำระลักเล่าว่านายแจ๊คชวนให้มานั่งรถเป็นเพื่อน
เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีมาที่จังหวัดบุรีรำ
เพื่อมาหานางสุกัญญาที่แอบคบหากัน
แล้วจู่บุคคลทั้งสามก็เผชิญหน้ากันอยู่กลางถนน
และจบลงด้วยเสียงปืนที่ดังขึ้นหลายนัด
คดีนี้ยังไม่ทันที่ตำรวจจะออกกดดันผู้ต้องหา

และมือปืนรายนี้บอกว่ารับไม่ได้
ที่ผู้ตายมาเกาะแกะติดพันธรรยาของตนเอง

และพยายามจะฉุดเอาภรรยาขึ้นรถไปด้วย
จึงบันดาลโทษะชักปืนยิงผู้ตายไปสี่นัด
ขับรถปาดหน้าแล้วทีนี้
ประตูเรียกให้แฟนผมลง ตอนนั้นคือเขาเข้าใจ อยู่ในรถครับ เออผมก็ผมก็บอกว่า เฮ้ยแฟนเรานะ เขาก็ยังไม่ให้เกียรติ แฟนเป็นคนขับรถใช่ไหม
ตำรวจคุมตัวในอัดมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

และอ้างว่าจุดเดือดอยู่ที่การโต้เถียงกันต่อหน้าภรรยา
ห่วงนั้นนายแจ๊คบอกว่าจะพาตัวภรรยาไปอยู่ด้วยที่จังหวัดอุบล

ทายด้วยว่าไม่กลัวตาย

ตัดสินใจชักปืนยิงไปเพื่อป้องกันตัว
เรื่องที่เกิดขึ้นสร้างความตกตะลึงให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก
เพราะตามประวัติแล้วนายอัดเป็นคนดีในสายตาของทุกคน
ไม่คิดว่าจะฟิลขาดถึงขั้นก่อเหตุสยองขึ้นได้
ด้านนายทางสิทธาไทยสงฆ์กำนันตะบนบ้านแวงอำเภอพุทธไทยสงฆ์บอกว่า
ที่ผ่านมาทุกคนรู้ว่าในแจ๊คกับนางสุกัญญาแอบคบหากัน
และรู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊ก
ก่อนหน้านี้นายแจ๊คก็เคยมาหาฝ่ายหญิงที่อำเภอพุทธไทยสงศ์
แต่ระยะหลังเว้นห่างกันไปเพราะเรื่องเริ่มไปถึงหูของในอัด
ที่พยายามออกมาเตือนสติภรรยาเอาไว้
แต่สุดท้ายทั้งสามคนก็โคจรมาพบกันและจบด้วยความตาย
ผู้หญิงนี้เล่นเฟสเล่นโทรศัพท์หากัน
แล้วก็ติดต่อกันมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
ครับตามที่ผู้หญิงให้กันนะจะคุยกับผมแล้วก็

ก็เขาผู้หญิงเขาบอกว่าเขาเคยได้แผลกัน
ผู้ต้องหานี่ก็ทราบก็ทราบก็คุยกันอยู่ ครับก็มาเดือน

ครับแล้วก็ เมื่อวานนี้ผู้หญิงเขาอยากเคลียร์ก็สงสัยว่าก็คงอยากเลิกอะครับ
คงอยากเลิกแหละครับแต่ว่าผู้ชายเขาก็คงไม่ยอม

พนักงานสอบสวนเร่งสรุปสำนวนส่งฟ้อง
โดยญาติขอยื่นประกันตัวในชั้นศาล
และคำพูดเดียวที่ทำให้ทุกคนถึงกับอึ้ง

บอกว่าจะไม่เอ่ยปากขอโทษคนตายและญาติ
เข้าตำราลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้
ฝ่ายหนึ่งต้องตายอีกฝ่ายหนึ่งต้องติดคุก
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน